และช่วงคนสู้ชีวิตวันนี้จะพาไปรู้จักกับคุณยายเพ็ญ
ยายเพลเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่ง

ไม่ว่าจะเป็นห้องเช่าที่จะต้องเซ้ง
จักรยานยนต์หลานสาวที่หายไป

ของมันขายไม่ดีทุนมันก็ไม่มี

แต่ตอนนี้ ลำบากมากเลย

ก็มาช่วยน้องแฟนขายกับข้าว

เมื่อก่อนนะพอมีนะตอนนั้นขายดีมาช่วงหลัง

ของมันขายไม่ดีทุนมันก็ไม่มี

พอกู้มาแล้วเป็นหนี้เขาสี่หมื่นบาท
ก็เลยต้องเต็งห้องเต็งห้องเอาเงินใช้หนี้เขา
ตื่นตีสี่ก็ไปตลาดก็ประมาณตี
ห้าแล้วกลับมาก็มาจัดของที่ร้าน

มันแล้วแต่ของเหลือน้อยเหลือมาก
แล้วมีช่วงไหนที่คุณยายไม่มีเงิน
ที่จะไปลงทุนอะไรบ้างไหมครับ มี

ร้อยแล้วพอขายได้ก็คืนเขา
ขายไม่ได้ก็ของมันก็เหลือ

ถ้าไม่พอแล้วก็เขาให้ยืม

ทีนี้บางทีคนสงสารเขาเก็บขยะมาให้อย่างนี้
แกก็เก็บไว้ค่าน้ำค่าไฟค่าบ้าน
อาหารนี้ก็ได้อยู่แต่มันก็ต้องไปหมุนอีก

แกก็ไม่กล้ายืมเยอะหรอกยืมกระติม

ตั้งแต่พศยี่สิบสองปลายปี

ต้องพยายามบางทีก็ต้องเอาเงินผู้สูงอายุมาจ่าย

ปกติเดือนหนึ่งคุณยายต้องต้องจ่ายอะไรบ้าง

ค่าไฟค่าน้ำก็ประมาณตกสี่พัน

เราเคยมีเหตุการณ์ไหนที่แบบเราไม่มีเงินเลย
เคยมีตอนนั้นติดเขาทั้งหมดสี่เดือน
แล้วเขาไม่เอาแล้วคราวนี้เราก็ต้องพยายามหาเขา
พอเขาให้เราสี่เดือนแล้วให้เริ่มต้นใหม่
ทุกวันนี้ก็เครียดก็ยังเป็นหนี้แขกอยู่
ของมันก็ขายเงียบมันมาเงียบช่วงโควิดนั่นแหละ
เงียบมากเคยขายได้วันหนึ่งพันพันเจ็ดพัน
แต่นี่ขายไม่ถึงพันเลยบางทีก็ไม่ได้ทุน
ยังไม่ได้ทุนของมันเหลือ
น้อยสุดก็ขายได้ก็ประมาณหกร้อยเจ็ดร้อย
ยังไม่ได้ทุนเลยแต่ตอนนี้ ลำบากมากเลย

ถ้าเกิดขอได้หนึ่งอย่างเดียวอยากขออะไร

ก็สู้ ที่เราจะทำอะไรได้ก็ทำให้สู้ไป
ถ้าเราไม่สู้มันก็ไม่ได้ใช่ไหม
ต้องสู้มันก็ต้องมีสักวันหนึ่ง

คือคุณยายเข้มแข็งแล้วก็ไม่อดทนไม่ย่อท้อมากเลย
สักวันหนึ่งต้องเป็นวันของเราอย่างที่คุณยายบอกแน่นอน
คิดแบบนี้สักวันหนึ่งให้กำลังใจตัวเองต่อไป
ถูกต้องนะคะเป็นกำลังใจให้กับคุณยายเพ็ญด้วยเช่นเดียวกันนะ
สำหรับใครที่อยากจะไปอุดหนุนคุณยายนะคะไปกันได้นะ
ร้านอาหารตามสั่งของคุณยายเพ็ญจะอยู่ที่ชุมชนคลองเตย
คุณยายเปิดร้านขายอยู่ใต้ตึกนะเปิดตั้งแต่เช้า

และคุณยายจะหยุดขายทุกวันจันทร์นะคะ

ทีมงานเราบอกมาว่าอร่อยมากนะคะ
เท่าที่ดูผัดกระเพราเอาง่ายเลยนะ

แบบแห้งน่าจะแบบเข้มข้น